บอกแม่ ชื่อตาอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
หนูเขาไม่มีหัว

ตกตอนเย็นลุงคนนี้ตาย

มันคานอะ พี่แจ๊คมันจะมีเสาอย่างงี้ใช่ไหม อืม

แล้วผมยาวอย่างเงี้ย มาเกาะพัดลม พัดลมก็หมุนอยู่ อืม ครับ
แล้วมันอยู่ ใช่พี่แจ๊ค ไอ้พัดลมใหญ่ๆนะครับ โอ้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับเดือนที่เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นเดือนที่ร้อนแรงที่สุดของปีครับ

ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุมาพบกับทุกท่านเหมือนเช่นเคยครับทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
อย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องหลอนจากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมๆกัน
และเหมือนเดิมสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญประสบการณ์หลอนๆสยองขวัญสั่นประสาท
อย่าเก็บไว้คนเดียวครับอย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
และเรื่องราวของสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
มีความยินดีที่จะพาทุกท่านนั้นไปพบกับศิลปินท่านนี้ครับ
ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ความเชื่อส่วนบุคคล
ประสบการณ์หลอนระหว่างที่ไปทำงาน
และวันนี้เข้ามาในทีมเชฟบะปะทะผี
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปพบกับเขากันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
อย่างที่เกริ่นบอกคุณผู้ชมไปครับว่าวันนี้เรามีธีม
ทีมของเรามีชื่อว่าเชฟบะปะทะผี
พูดถึงคำว่าเชฟบะเนี่ยคงจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ
นอกจากเขาคนนี้คนเดียวเท่านั้นครับ
ยินดีต้อนรับพี่ฮายอภพรนครสวรรค์ครับ

พี่ฮายสบายดีนะครับ

ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยี่ยมในรายการ
ยินดีมากเลยก็แอบส่องพี่แจ๊คอยู่

ก็บางทีแบบว่ามันเด้งขึ้นมาเราก็ต้องฟังนิดนึง
เพราะว่าชีวิตเราก็เกือกกลัวกับผีมานานเหลือเกิน
บอกอย่างนี้มันก็เลยเอ๊ะเออเรื่องบางที

ครั้งหนึ่งที่เราก็เป็นแบบนั้น
นี่ไงประเด็นที่เรากำลังจะมาคุยกันคือ

ว่าถ้ามีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับผีผมมีกราฟให้ร้อยเปอร์เซ็น

อาจจะเป็นเพราะว่าเราเราเหนื่อยกับการที่ที่ที่เราเจอเขาตลอดเวลา
จนเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้ว

ไปฝั่งตะกุดก็เลยอยู่แบบสบาย

คือเจอจนจนรู้สึกว่าเราเหนื่อยจังเลยอะ
ทำไมฉันต้องเจอสิ่งเหล่านี้ที่คนเขาไม่เห็นไม่รู้ตั้งแต่เด็กมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอมีมีหลวงพ่อท่านหนึ่งที่ท่านท่านฝังตะกรุดแล้วเกี่ยวกับเรื่องพูดผีปีศาจ

ปิดประตูไม่ให้เราเจอแต่ว่าพี่ไฮก็ยังสัมผัสได้แต่เขาไม่มายุ่งกับพี่ไฮแล้ว
สัมผัสได้โดยการที่เราทำบุญแล้วก็แผ่เมตตาให้เขา
บางผีก็เหมือนคน เรานิสัยอย่างนี้เราตายไปนิสัยเราก็อย่างเงี้ย
โจรตายไปมันก็ไปขโมยของคนอื่นเขาถูกไหมพี่แจ๊

เป็นนิสัยแบบไหนหลังจากตายไปแล้วอะ ใช่กมลสันดานของของไอ้ไอ้ดวงวิญญาณดวงนั้นมันก็จะเหมือนนิสัยเหมือนตัวที่เป็นมนุษย์แบบนี้
อันนี้ผมว้าวมากผมเพิ่งรู้ว่าอ๋อมันมีของลักษณะในการปิดเซนต์ตัวเอง

ปิดการรับรู้ปิดการมองเห็นกับเรื่องของผีของสางได้

แสดงว่าที่พี่ฮายบอกว่าสัมผัสพวกนี้มาตั้งแต่เด็ก

ตั้งแต่จำ ความได้ก็ประมาณ หกขวบเจ็ดขวบมันเริ่มมีความจำอยู่ในสมองลึกๆของเราแล้วเช่น อืม

เรารู้เลยว่าตอนนั้นหกขวบเจ็ดขวบก็พ่อกับแม่ก็จะให้อยู่ดูแลน้องที่บ้าน

น้องชายจะอยู่กันสองคน แล้วทุกครั้งที่แม่ปล่อยให้เราอยู่กันสองคนเนี่ยสักแปดโมงเจ็ดโมงกว่าพ่อกับแม่ก็เตรียมตัวไปไร่ไปนาไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ให้เราอยู่บ้านบ้านบ้านต่างจังหวัดมันก็จะเป็นเสาสูง
อ่า บ้านยกสูง โล่งอ่ายกสูง
อันนี้ก็โล่งๆอะผูกเปกันนั่งใครมาชาวบ้านมาเพื่อนมาก็จะมีแคร่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย
พอพ่อกับแม่ไปประมาณสิบนาทีลงบ้านไม่ได้เลย ลงบ้านไม่ได้เพราะอะไร
เรามองไปมีงูเต็มไปหมดเลย

พิการก็มีงูตัวประมาณแขนเนี่ยมันมันมันเลื้อยไม่ได้มันก็กิ้งกรุกกรุกกรุกกรุกกรุกกรุก ตัวเท่าแขนแล้วเนี่ย ใต้ถุนอะ เราลงไม่ได้อะบางตัวโอ้โหยาว ที่พื้นบ้านเราอะนะพี่นะ เออ ครับ
นี่สามสี่เมตรเงี้ย
หางยังยังอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่หัวน่ะไปแบบ อีกฝั่งหนึ่งของบ้าน
มันเลื้อยแล้วมันเทินกันอยู่อย่างเงี้ยมันมันมันเทินกันแบบยั่วเยี้ยหมดเลย
แล้วเราเราลงไม่ได้เราเห็นอย่างนี้ประมาณแบบ
เป็นสิบวันจนกลายเป็นเด็กหลอน
ก็กลับมาก็เล่าให้แม่ฟังแม่หนูไม่อยากอยู่บ้าน

พอแม่ออกไปเนี่ยก็จะจะมีอย่างเงี้ยมันมาตลอด
แม่ก็บอก เป็นเด็กชอบโกหกเหรออะไรอย่างเงี้ย

มีอยู่วันหนึ่งเราเห็นอาน้องของพ่อ
ซึ่งบ้านมันจะอยู่ห่างกันประมาณสัก สองร้อยเมตรสามร้อยเมตร

เราเห็นอ่าช่วยด้วยงูมันมาอีกแล้ว

เขาสามขวบสี่ขวบเราหกเจ็ดขวบ
ก็เรียกอามาอามาก็ไม่เจอ
เขาบอกไม่เห็นมีอะไรเลยโกหกป่ะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
แกก็ชอบเอาไม้ไปตีตามตามตามป่าข้างบ้าน

แต่เขาก็เห็นเป็นรอยรอยแบบเออมันมีรอยงูจริงว่ะ
อะไรอย่างเงี้ย มีรอยงู อ้าวที่พื้นตกลงมีรอยงู
แต่ว่าตวนไปไหนอะถ้าอย่างที่เองเล่านะ

พ่อกับแม่จะออกจากบ้านทีไรร้องไห้ขอตามอะ
ก็เอาไปด้วย แม่ก็เอาไปด้วย

เพื่อเพื่อเอาเป็นที่ทำกินไปปลูกข้าวโพดค่ะ
ทำข้าวทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เขามีเปรย์ผูกเนอะเปรย์ผูก
เราก็ไปนอนนอนนอนอยู่ก็เอาอีกแล้ว

มีแบบว่านุ่งจงกระเบนตัวดำปีตาแดงแจ๋เลย
เดินมาแล้วก็มายืนมองเราอยู่อย่างนี้
เรารู้สึกได้ว่ามีคนมองเราอยู่
ลืมตามากรีดร้องแบบอ้าย

บอกแม่มีใครไม่รู้นุ่งจงกระเบนตาแดงแจ๋

ทำไมเป็นเด็กอย่างนี้อย่างนี้นะ
เราก็เอ๊ะทำไมทำไมจะให้เขารู้สึกได้

ตอนกลับบ้านประมาณทุ่มหนึ่งใช้เกวียน

ตอนที่นั่งไปเนี่ยสี่ห้าคน
พี่น้องทุกคนได้ยินเสียงกรุบกรุบ

มาครุบครุบครุบพอมันมาใกล้มันก็ดัง
เหมือนแบบม้าสักเป็นร้อยตัว

พอทุ่มมันก็เริ่มจะหลับแล้วอะหกเจ็ดขวบอะ

หมวกแบบนักรบสมัยก่อน

หัวหน้าที่นำเนี่ยเรารู้เลยเขาใส่ชุดเป็นสีทอง
แบบที่เราเราเห็นในหนังเห็นในนี้
เฮ้ยเฮ้ยแล้วก็แบบมากันเป็นขบวนเลย

เราก็กรีดสิแล้วเด็กเราก็ตกใจ

ผมว่าพูดยากนะคือจะให้ผู้ใหญ่เชื่อ

ก็มีอยู่วันหนึ่งพ่อชอบตีไก่
พ่อเป็นเป็นนักพนันไก่อยู่แล้วต้องพูดอย่างนี้เลย
มีไก่ที่ไหนพ่อจะไปตีแล้วก็ชนะมาแบบ

พ่อเป็นคนดูไก่เก่งมาก

แกก็อุ้มไก่มาก็มาคุยกันเดี๋ยว
เย็นนี้เจ๊ไปตีบ้านไอ้นี่นะอ่า

เราเราก็นั่งดูเด็กการอาบน้ำไก่ของเขา
แกก็เล่าเรื่องของการที่จะต้องไปชนกันกับไก่

ชื่อตาอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว

เป็นล้างไม่ดีแม่แกก็ว่าอย่างนี้ตกตอนเย็นลุงคนนี้ตาย
รู้สึกจะโดนซ้อม โดนอะไรสักอย่างอะโดน อุ้ย
อะไรอย่างเงี้ย เออตายแล้วตั้งแต่นั้นมาแม่เชื่อ อืม
นี่คือจุดเปลี่ยน ของ นี่คือจุดเปลี่ยน
แม่เชื่อเลยว่าลูกสาวฉันเห็น

พ่อก็เริ่มเริ่มมีอาการว่าเออมันคงเห็นจริง

แต่พอตรงนี้คลายแม็กซ์ที่สุดคือเพื่อนพ่อเสียชีวิต
รู้สึกว่าเนี่ยไปตีไก่กันนี่แหละ
แล้วก็ประมาณว่าโกงพนันกันอะไรอย่างนี้
ก็เลยโดนกระทืบมั้งอะไรสักอย่างหนึ่ง

คืนนั้นประมาณสามสี่ทุ่มแล้วเขาก็บอกว่าเสียชีวิตโดน

เขามีของ คนสมัยก่อนเขามีของ

เขาแทงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาไม้เสียบก้น
ตาย อ๋อโอเค นั่นคือในวัยเด็กของพี่ฮายอาภาพรตาย

ตั้งแต่ห้าขวบหกขวบที่จำความได้

เจออย่างเงี้ยมาโดยตลอด เริ่มต้นจากงูด้วยนะ เดินตลอดเลย งูนั่นแหละมันมาตั้งแต่นั้นเลยพี่แจ๊คแล้วบางทีแบบว่าบางทีเราไป แม่ก็ไปอยู่ในนาที่ไปฟันป่าแล้วที่เราไปนอนแล้วแม่ก็เลย
ย้ายจากหมู่บ้านนี้ไปอยู่ในนาพอไปอยู่ในนาเนี่ยบ้านหลังเดียว แล้วถ้าบ้านก็ยังไม่ทำทำไม่เสร็จเขาก็ใช้สังกะสีทำเป็นไอ้นี่ค่ะ ทำเป็นอ่าเขาเรียกอะไรข้างฝา ครับ
แล้วสังกษีมันยาวมันก็ยื่นไปเนอะ
เราได้ยินมีความรู้สึกว่าเสียงหมาเห่า

เพราะว่าไม่กล้าลุกมันลุกไม่ได้มันเห็นตลอดทุกคืน

ตอนนั้นรู้สึกว่าประมาณเดือนปลายเดือนธันวาปลายเดือน
แล้วมันหนาวมากเมื่อก่อนต่างจังหวัดมันหนาวจริง
มันหนาวแล้วเรามีความรู้สึกว่า

แล้วก็หลีตาดูไม่กล้าลืมตา
แล้วแม่ก็สีข้าวสารมาลูกประมาณกี่กิโลอะ

แล้วเขาก็มาขึ้นบนมายืนบนกระสอบข้าวสาร
นั่งนั่งยองอะเหมือนหลวงพ่อคูณอะนั่ง

แล้วเราก็นอนกระเรียงเป็นปลากระป๋องเลยพี่น้อง
พี่น้องทั้งหมดห้าคนเลี้ยงเป็นปลากระป๋องเลย
กับแม่ก็นอน แล้วไม่มีใครขยับตัวเลย
แล้วเขาก็ อุ้ย

ปวดฉี่ก็ปวดฉี่จะปลุกเพื่อนพี่สาวให้ไปช่วยฉี่
ไม่เอาแล้ว ปล่อยให้ลาดตรงนั้นเลย อ่า
เป็นคนที่ฉี่รดทั้งที่นอนอายุสิบห้าสิบหกก็ยังต้องฉี่

ตั้งแต่เด็กเนี่ยแม่จะต้องซักผ้าให้ตลอด ผ้าห่มอะ ครับ

แล้วสักพักหนึ่ง พ่อพลิกตัว
แล้วเขาก็โดดลงบ้านเลยค่ะซึ่งบ้านไม่สูงมากประมาณประมาณร้อย ประมาณประมาณเนี้ย อ่า กระโดดเราได้ยินแล้วแล้วเสียงหมาเห่าแล้วเขาวิ่งชน วิ่งชนในที่ทำข้าว ครับ กระโดดเลย จากที่นั่งนั่งยองๆอยู่
ฝาไอ้สังกษีอะเออดังปั้ง เสียงแม่บอกเฮ้ยเสียงใครอะอะไรอะซึ่งเรารู้ละไอ้ตัวเนี้ยที่มันมา
ยืนมองเราอยู่ ใช่แปลกไหม จะว่าคนก็ไม่ใช่ แล้วหมามันก็ แต่ผีที่ไหนจะชนถังกระสี แปลก ครับ อ่า
อนกันเป็น step step step ไปเลย อืม เออ มันแปลกมาก แล้วเล่าให้พ่อแม่ฟัง

ทุกวันนี้ยังไม่ได้เล่าเลยเรื่องนี้ ถ้ารู้

คือไม่รู้ว่าเป็นใครแต่รู้ว่าเป็นผู้ชาย

คนที่มายืนมองตอนที่ว่าไปนอนที่เปรย์
ที่ตาแดงแล้วยืนมอง ที่ใส่โจงกระเบน

แล้วตัวดำปีเลยเหมือนกับเขามายืนแล้วโบราณเห็น

เอออะไรอย่างนี้อะไรประมาณอย่างนี้
อืม เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยยังไม่ได้เล่าที่ไหนเลย

อันนั้นคือเหตุการณ์ในวัยเด็ก
พี่ฮายก็เห็นเห็นเห็นมาโดยตลอด
ตลอดมาเดินสายก็เห็นบางที

คือต้องบอกว่าศิลปินอย่างพี่ฮายแน่นอนว่า
ต้องมีการเดินทางไปตามต่างจังหวัด
แน่นอนว่าโรงแรมเลี่ยงไม่ได้

มันนอนไม่ได้กลางคืนมันเห็นตลอด

เมื่อก่อนนี้ถ้าเก็บได้ประมาณ เจ็ดหมื่น ขึ้น

โรงแรมจิ้งหลีดก็คือ ร้อยแปดสิบ

ยังเป็นเป็นเด็กโนเนม
เป็นนักร้องขั้นเวลาอยู่อ่า
เราก็ตอนนั้นยังไม่มี
ร้านสะดวกซื้อทั่วไป

เราก็เป็นหัวการค้า
ซื้อกระติกที่มันแช่น้ำแข็งแดงแดงอะ อืมอืม

พวก เครื่องดื่มโน่นแหนมไอ้นั่นนี่นี่เนี่ยซื้อไป

เพราะว่ามันไม่มีทั่วไปไม่มี
พอถึงเวทีปั๊บเราก็จะ
เอาของมาตั้งและเรียงเป็นร้านค้าเล็กของเรา
ก็คนในวงพอมันแต่งตัวมันออกไปข้างนอกไม่ได้นี่
เราจะต้องเดินสายไปวัดนั้นจังหวัดนี้
ไปล้อมวิกปิดให้คนดูกันอย่างนี้ค่ะ

เพื่อนเพื่อนก็นอนกันฟี่ฟี่

เราก็อาจจะมาซักผ้าเพราะว่า
เสื้อผ้าแดนเซอร์ของเราเนี่ย

เขาก็ไปแขวนในรถเหงื่อออกเยอะ
เยอะเขาก็ไปแขวนในรถ แล้ววันรุ่งขึ้นก็เนี้ยมันก็จะเหม็น เหม็นมากแล้วเป็นกากเป็นเกลื้อนหลังหนูเคยเป็นนะ เคยเป็นขี้กากด้วยนะเป็นเกลื้อนด้วยนะ เพราะว่ามันเหงื่อมัน หมกหมุมอะมัน หมักหมุมแบบว่าเราก็เอามาซัก ซักพอตีสี่เนี่ยเราก็จะไปละไปซื้อของตามตลาดแถวๆนั้นนะเอามาขายตอนเช้าเงี้ยกครับ อา เหม็น ๆๆเหงื่ออะเออเออ็มีวันหนึ่งจังหวัดตรังแต่เราไม่ต้องบอกว่าโรงแรมอะไร เป็นโรงแรมจิ้งหรีดเหมือนกัน ก็เป็นเรานอนห้องพัดลมมันก็จะมีพัดลม อืม ครับ
สักประมาณเกือบเกือบตีสี่อืมเราก็จะงีบแล้วเหนื่อยเหลือเกินแบบนั่งรถมาก็ไม่ได้นอนนู่นเช้าแล้วนะเออมันจะเช้าแล้วนะไอ้เพื่อนเพื่อนก็หลับกันหมดห้องนึงให้นอนห้าคนครับเราก็นอนกระเรียงกันแบบเป็นปลากระป๋องเลยอ่าก็นอนกันแล้วพอเริ่มจะหลับปั๊บเราเราเป็นคนสุดท้ายที่ซักผ้าตากผ้าแล้วก็ปิดน้ำเพราะเราเริ่มนอนเราได้ยินเสียงใคร
ทำไมมันอาบน้ำนานจังวะเนื้อหลุดไปแล้วมั้งนึกในใจมึงอาบนานขนาดนี้ไม่ใช่ ก็เลยลุก ไป อ่าไม่ตอนแรกไม่ได้เช็ค เช็คเช็คเพื่อนเลย อ่า
สองสามนาทีอ้าวอีกแล้วเตียงอาบน้ำอีกแล้วค่ะ
อ่าไม่ใช่แล้วล่ะ ก็เลยเช็คเพื่อนแล้วทีนี้ อืม อืม
หันซ้ายหันขวาอ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่ครบนี่ว่า อืม
แล้วใครอะครับก็เลยค่อยค่อยไปแง้มดู
ก็น้ำเปิดอีกแล้ว น้ำเปิดแต่เพื่อน เพื่อนหลับ เฮ้ย ก๊อกน้ำมัน เปิดเลยเหรอพี่
น้ำเปิดเลย ก็ไม่ต้องนอนกันแล้วอย่าได้นอนดีเลย
เรียกมันทุกคนลุกขึ้นมาเธอเหตุการณ์เป็นอย่างนี้เธอ
เอาไงดีอะทุกคนก็พวกเราอะเพราะสิวเซียนมันเยอะ

เตาะไข่แกะออกนิดนึงแล้วก็เอาเอาไอ้ตัวไข่ขาวออกมา
แล้วแปะกับสำลีลอกสิว
อ่าลอกสิวกันอีนี่ก็ลอกกำลังอ่าทุกคนลอกก็เล่าเรื่องโน้น
เรื่องนี้กำลังก็เออเราก็นอนแป๊บนึง
ทะลุประตูมาเลยค่ะเป็นเงาดำมาทับ
แล้วก็กระดุกกระดิกไม่ได้เลยนอนเออทำไม
เรารู้สึกเราตะโกนสุดเสียงแต่เพื่อนไม่ได้ยินเราเลย
เขาบอกว่าเราอยู่อย่างเงี้อื้ออื้ออื้อ
แล้วมาจับขาถึงหลุด อ่า
เพื่อนมาจับขาเราถึง มาจับขาว่าคือ

แบบเหมือนดิ้นไม่หลุดสักทีจับขาเลยให้เป็นไรทำไมฝันเหรอ
อะไรอย่างเงี้ฝันบ้าอะไรกูยังไม่หลับเลย
หลับที่ไหนแล้วมันเดินทะลุประตูมาประมาณว่า

เห็นเราพอกหน้าหาว่าไปล้อเลียนมันนี้ อีดอก
มันนอนทับตุ้มมาเลย อะก็โอเคก็เลยเล่าให้ฟัง เออ
พวกนี้กลัว กลัวก็ ลงไปกินข้าวข้างล่าง
ประมาณตีห้ากว่าแล้วเรานึกตีห้าไม่ไหว
เราง่วงเหลือเกินก็โอเคไปไปไปกินกันกันแล้วกัน
เราไม่ไปเราก็นอนว่าตีห้าสว่างแล้ว
ท้องฟ้าเริ่มเริ่มสว่างผีไม่มาหรอก
เพราะตะวันขึ้นเดี๋ยวผีไม่มาเราคิดของเราเอง
เพื่อนก็ลงไปกันสักประมาณสิบกว่านาที
แต่เราก็กำลังเคิมได้ยินเสียงเหมือนเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกก๊อก

เข้ามาเดี๋ยวผลักแล้วมันก็รู้ว่าเราไม่ได้ล็อกอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราได้ยินเสียงกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กเหมือนคนเหมือนคนไต่ อะไรอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนเหมือนคานอะ
เหมือนคานแต่เราก็ได้ยินแล้วอย่างเงี้ย
พี่แจ๊คมันจะมีเสาอย่างนี้ใช่ไหมมันไต่มา
เราก็ลืมตาไม่ขึ้นแต่เรารู้ว่าไต่มา
อ้าวแล้วก็ชะโงกมองเราแล้วผมยาวอย่างเงี้ย
มองเราอย่างเงี้ยแล้วก็ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมา
มาเกาะพัดลม พัดลมก็หมุนอยู่ ครับ
ผมแบบนี้เลย โอ๊ยวันนี้จะทำผมมาแบบนี้เหมือนเลย เออ
แบบนี้พี่แจ๊คแล้วเอาแล้วก็

แล้วดิ้นไม่หลุดอะก็ค่อยกระดิกทีหนึ่งสองสามสี่ก็เราฟาดปั้งกว่าจะออกโอ้ยเหมือนจะตาย

มันยังมามันยังเอากูอีก
อะไรอย่างเงี้เรานึกในใจตายแล้วก็เลยเล่าให้ฟังบนรถบัตร

เหรอดุเหรอมาห้องไหนมาเปลี่ยนกัน
เราก็เลยเปลี่ยนกับนักดนตรีมานอนแทน
เราก็ไปนอนโอเควันนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เพราะว่านอนที่นั่นสองคืนเพราะมาเล่นใกล้เขาก็เลยไม่ต้องเช็คอิน

แล้วนักดนตรีรู้สึกจะเป็นมือเบสเปล่าไม่รู้
รถจะออกแล้วก็ต้องนับว่าเพื่อนเราห้องเรานอนกันกี่คน

มือเบสหายไปไหนเออนี่ก็ไม่เห็นมัน
ว่ามันลงมากินข้าวแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันบนรถไม่มี
เขาก็ไปหากันทั่วหมดโทรศัพท์ไม่มีนี่ตอนนั้นน่ะ
ก็ขึ้นไปดูที่ห้องกระเป๋ามันก็อยู่นี่รองเท้ามันก็อยู่นี่
แล้วทำไมอะตัวมันหายไปไหนสรุปไปนอนใน ตู้เสื้อผ้า

เขาบอกว่าไม่น่ามาเรียกเขาเลยเขากำลังมีความสุข
นอนกับผู้หญิงแบบมีความสุข
มาก ห้องนี้คือมีหมอนวดโดนฆ่าตาย

ผู้หญิงภาคเหนือเขามาแล้วเขาโดนฆ่าตาย
รู้สึกว่าจะเป็นคนมาเลที่เขาพูดนะคะ
มีหน้าละยันเขียนเต็มห้องหมดเลยทั้งข้างนอกข้างใน
โอ้โหเขียนเต็มหมดเลยยันอะ

แล้วทำไมเราต้องจัวได้คืนแรกก็ไม่รู้
สรุปคือมือเบสคนนั้นมานอนแล้วก็มีความสุขกับผีผู้หญิงเหรอพี่

เขาแบบว่าสมสู่กันแบบไม่น่าเรียกเขาเลย

เขาเรียกว่าหลับหลับไหลตายไหลตาย
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลย.
เราก็เลยว่าโอ้โหตายแล้วเห็นไหมที่ฉันเล่าทุกคนเชื่อฉันยัง

แล้วบางทีอะพอถึงสเต็ปนั้นเป็นคนเลี้ยงหมา ชื่อแม็กกี้

เอาหมาไปด้วยคือมันเห็นมันเห่าทุกที่ที่ไปจนมันไม่ได้ไป
เพราะว่ามันสัมผัสได้แล้วพอมันเห่าปั๊บเราก็จะ มันก็จะฟัง
เดี๋ยวแล้วมันมองมันเห่าอีกแล้วอะไรอย่างนี้
ภาคไหนผีดุสุดความคิดเห็นส่วนตัว

เยอะมากของเยอะมาก
ผีเยอะมากเขาไม่ได้โดนปลดปล่อยเยอะมาก อืม
ภาคใต้เมื่อก่อนอาจจะเป็นเป็นป่าดิบเยอะมาก
พวกคือยังไงอะป่าพวกยางเนาะอะไรเราขับรถผ่านไปเนาะเห็นป่าไม้มันยังเยอะอยู่เลย
สัมผัสตลอด อืม ก็บางทีเอาขึ้นรถไปตอนนั้นมีรถแหละ
ก็ขับรถไปกับพี่สาวดูแลเสื้อผ้าน้องชายขับรถ
เราก็เห็นแล้วรู้สึกว่าเส้นกระโปรงกระโปรงที่จะไป ละนอง ครับ
ระนองกระโปรง ภูเก็ตแถวนั้น อะอ่ามันจะเป็นเส้นที่ขึ้นเขาตลอดนะ พี่แจ๊คเนาะ อืมอืม อืมใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่
เราก็เห็นแล้วอ่า ข้างหน้า มันมืดหมดแล้วนะจะมีไฟสักดวงหนึ่งอะ
แล้วโอเคเอาเอาเอาแซงไปแซงไป อะก็แซงแซงจักรยานไปอ้าวเราก็เหยียบร้อย

เราคิดว่าเขาเก่งยังไงเขาเก่งเขาคือเสือหมอบ

ฝรั่งมันเก่งแถวนี้เพราะว่าภูเก็ตมันใกล้เราก็คิดอย่างนั้น
ตีคู่ไปอย่างเงี้ย ไม่ใช่แล้วเห็นเหมือนกันใช่ไหมทุกคน ก็เลยบอกไอ้กันมึงเหยียบที่เหยียบร้อยห้าสิบมันก็ยังตีคู่ ค่ะ เราก็เลยแผ่เมตตาแผ่เมตตาเราแซงไปแซงไปพอเรามองกระจกหลังไม่มีละ โอ้ ย เออ

วิ่งจูงมือกันขับขับไปอย่างเงี้ย

ระวังนะแก่นระวังนะน้องชายชื่อแก่นระวังนะ
มีคนกำลังขับมันเหยียบเบรกไม่มี
แต่เราเห็นอาการเดินของคนเมื่อสักครู่เนี่ย มัน ครับ
เท้ามันไม่ถึงพื้นเขาจะเดินจูงมือกันแบบเป็นรอย
ดูเหมือนพวกประเทศเพื่อนบ้านเรา
คงจะมาทำงานมาอะไรอย่างเงี้แล้วก็โดนรถชนตายตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าคนขับเห็นมันอาจจะไม่ใช่เป็นอย่างนี้ก็ได้

แล้วมีอยู่คนนึง อีกคนนึงเส้นนั้นเหมือนกัน

ลุงถือเหรียญตอนประมาณเกือบตีหนึ่ง
ถือที่เขาใช้ฟันป่าเหมือนไม้กีดยางเหมือนเหมือนมีดกรีดยางอะ อ่าครับ

แกก็ไม่ได้ใส่เสื้อแกก็ใส่กางเกงตัวเดียว

ทำไมเราขับไม่ทันลุงสักทีลุงอยู่หน้าเราอย่างนี้

แสดงว่าทุกครั้งที่พี่ฮายทักทุกคนก็จะรู้ว่าพี่ฮายเนี่ยเห็นแล้ว ใช่

แจ๊คไม่อยากเห็นจริงแล้วจนจนมีหลานอะหลานอะเหมือนเราอยู่คนหนึ่ง
มีอยู่คนหนึ่งตอนนี้เขาเป็นเมนแล้วก็อาจจะไม่เห็นแล้ว

นิสัยเหมือนเหมือนไม่ใช่นิสัย
ชีวิตเขาเหมือน เลย เขายังบริสุทธิ์อยู่ เขายังบริสุทธิ์อยู่

พอไหว้เสร็จก็รอว่าเดี๋ยวหมาจะไม่กินเครื่องไหว้

ยน้อยน้อยน้

ลำสวยมากแล้วก็ลำไปลำไป
ก็ก้าวขึ้นจะไปขึ้นสารเพียงตา

ว่าหนูทำอย่างนี้ไม่ได้หนูจะขึ้นไปทำไม

พี่เขาเรียกให้หนูไปรำกับเขาก็รำสวยมากเลยเนี่ยเขา

เขาเห็นเขาเห็นแล้วก็

เอาเข้าไปด้วยเขาอยากจะไปกับเราตลอด

ที่ที่เขาใหญ่อะค่ะ มันจะมีรีสอร์ทอยู่

แต่ว่าน้องเขาเขากลัว

ก็เลยไม่เปลี่ยนหรอกจริงเขาต้องเรียกย่าแหละ

หนูไม่ลงได้ไหมที่นี่มีผี

เด็กคนนี้จะไม่รู้จักผีจู่ก็พูดคำว่า
หนูกลัวผีที่นี่มีผี

เขาก็เกาะมือเราแน่นเลยนะเขาจับพัน
เป็นแมวเลยอะพันไม่ให้เดินอะ
บอกมามาเจ๊อุ้มเอง

เหมือนเขาจะเกาะเราตลอด

เอานอนนอนเอาหนูนอนนะเขาก็นอน
นอนหลับไปเราก็กำลัง

ลุกปุ๊บวิ่งแล้วคว้าตัวเขาไว้

ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ตะโกนไปแล้วไปแล้ว

ทีนี้เราก็เริ่มเริ่มจะหลับประมาณตีสามกว่า
เขาลุกขึ้นมาตะกายหน้าแบบ เฮ้ย
แล้วเล็บเด็กอะมันคมอะโอ้โหเป็นแนวแบบว่า
เราตายแล้วหน้าเราเป็นแผลโอ้โหอยากทุบมันมากเลยอะ
ในความรู้สึกทำอย่างนี้ได้ยังไงจะทุบเลยอะ

เอารองพื้นโปะไว้เป็นรอยแบบแดงรอยเด็กอะ
เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะแสดงว่าเขามีจริงๆอะ

เชื่อค่ะเรารู้ว่ามี เรา เรารู้เลยว่าอ่าโอเค เชื่อ
เขามีที่นี่เราก็เลยกรวดน้ำ
ก็มีน้ำอยู่ขวดหนึ่งที่ยังไม่ได้กิน
ก็เลยกวดน้ำแล้วก็เลยนอนได้ อืม
แสดงว่าพี่ฮายเจอสิ่งพวกนี้เวลาไปพักตามต่างจังหวัด
พี่ฮายก็ กรวดน้ำ ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับเขา กรวดน้ำ ใช่

เป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าถึงทำให้พี่ฮาย

ก็ไปเดินสายที่รู้สึกประกวดผ้าใหม่อีกที่หนึ่งครับ
เป็นรีสอร์ทใหม่กิ๊บเลยสียังเหม็นสีอยู่เลยอะ
ทำเจ็ดประมาณทำเสร็จประมาณแปดหลัง อืม
หลังนั้นก็เป็นทีมงานเราทั้งหมดอีกเจ็ดหลังยังไม่เสร็จ
ถามเขาเขาเป็นแฟนฝรั่ง
เขาบอกไม่มีเนี่ยหนูก็อยากสร้างอยากตั้งศาลมากเลย

เดี๋ยวหนูรอเดี๋ยวให้เขากลับสวิตช์ก่อนแล้วเดี๋ยวหนูจะตั้ง

มาพอเสร็จแล้วเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
กับฝรั่งพูดยากเขาก็พูดอย่างนี้
เราก็รู้สึกได้เลยว่าอืม ต้องตั้งนะ
จู่ก็นึกยังไงก็ไม่รู้บอกเขาว่าต้องตั้งนะ
เพราะว่าเราอยู่สุขสบายแล้วเจ้าที่เขาไม่มีที่อยู่

ความรู้สึกของเราบอกใช่ใช่พี่พี่หนูต้องทำอะไรบ้าง
อ้าวกลายเป็นที่ปรึกษาเขาไปเฉยหนูต้องทำไงบ้าง
หนูก็ถาม แนะนำการตั้งศาล
คนแถวนี้เขาก็มีหมอตั้งศาลอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ย

เพราะว่ารีบเล่นรีบเลือกเพราะฝนมันตกหนักมาก
พอมาถึงโรงแรมเด็กมันก็ดิ้งกันอะนะ
พวกแดนเซอร์อะไรเขาก็ดิ้งเขาก็หลับกัน

ก็นอนนอนแล้วแบบต้องลุกขึ้นมา
อยากจะให้พาไปโรงพยาบาลอาเจียน
เหมือนคนนั่งทับบ่าแล้วมันหนักแล้วมันจะอาเจียนมันจะอ้วกมันจะแบบว่า

ทีนี้พออาเจียนแล้วดีขึ้นดีขึ้นพอหลับปั๊บดึงขาอีกแล้ว

เราก็เลยรู้เลยว่าโอ้

มาเล่นที่รัฐยาวข้างบ้านเรา
ก็เลยคุยให้พระอาจารย์ฟังว่าพระอาจารย์หนูเจออย่างนี้งี้

เท่าที่เห็นเนี่ยท่านเป็นพระปฏิบัติ
เป็นพระวัดป่าที่เดินทุดงตั้งแต่สิบเอ็ดขวบ
ก็เลยคุยกับท่านว่าเป็นไงโอ้อาภพรอย่างนี้สิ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

ไม่ใช่เก้าคนมันก็นับสิบอ้าวสิบก็ไปซื้อมันแค่ยี่สิบห้าบาทก็ให้ตังค์ไปซื้อมาสิบใบเพราะก็แจก
แจก อ่าข้ามผ่านเอาเหลือใบหม่อมขอโทษ
ไม่ต้องไม่ต้องให้เขาไปเลย ก็เออก็ข้ามไปข้ามไป
ตอนนี้นะสถานีเราอยู่กันที่สปปลาว
ก็ถ่ายรูปไอ้แหวดน้องสาวอยู่ข้างหน้า

ถ่ายเราก็ถ่ายกันแชะแชะแชะก็เลือกรูปที่ดีที่สุด

เนาะหนูทันไหม ทันใช่ไหมอะก็ขึ้น status แล้วรถเราก็วิ่งไปแล้วก็ต่างคนก็ต่างลง อ่า
ใครอะทุกคนก็จะถามมาอย่างนี้ตลอดเลย
กับรูปที่เราลงเราก็ถ่างรูปดูสิทีนี้
ใครอยู่หลังรถใครอยู่ข้างนอกรถอะ รถคอมมูเตอร์อะคือรถหลังคาสูงอะ อ่า
ซึ่งยืนมองเราใส่เสื้อลาสแตนที่เป็นสีขาวๆ อ่า ชุดคนโบราชปะแตนนะนะ ชุดคนโบราณนะนะ
ร้านอะเห็นแค่หัวไหล่แล้วก็แค่หน้าแค่เนี้ย เห็นเห็นแค่แค่คิ้วลงมาเนี่ยแล้วก็
ยิ้มแล้วแบบว่า ปลื้มปิ่ม ขอบคุณนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เฮ้ยใครอะอยู่ นอกรถแล้วเมื่อกี้นี้ที่เราถ่ายรถกันที่ที่เราถ่ายรูปกันคือรถวิ่งตลอดแล้วทำไมภาพมันชัดเออเออเออเออ เออ
ไปกับเองไงถ้าข้าไปเขาก็ไปไม่ได้

ท่านพูดตลอดว่ามาเหอะเดี๋ยวข้าจะพา

ไปดูวิถีของเขาท่านพูดอย่างนี้

จองจองหมอนวดไว้

เราก็นั่งกินแดงแหนมเนืองกันด้วยที
ที่อะไรอะที่ก่อนจะข้ามฝั่งเออที่ เอออุดรแล้วก็นั่นนะคะน้องคายก็นั่งกิน อุดร
กันเดินหลวงพ่อบอกหมอมาแล้วนะอีหนูท่านโทรมาหมออะไรอะ อ้าวเองจะนวดไม่ใช่เหรอ มารอแล้วสองคนอ้าว เราลืมไปแล้วว่าหายปวดบ่า ไม่ปวดบ่าเฉยเลยอะ ไม่ปวดเลย
เฮ้ย อืม พี่แจ๊คตลกมาก

เขาคิดเท่าไหร่อะให้ตังค์เขาไปก่อนตอนนี้หนูกำลังกินแดงแหนมเนืองกันอยู่อะไรเงี้ย

ก็เลยเออเนี่ยก็เลยเล่าให้ท่านฟังแล้วท่านก็
ก็ท่านก็เห็นเป็นฉากเหมือนกันว่ามันกลับบ้านไม่ได้
มันไม่ใช่ดวงสมพงษ์หรืออะไรหรอกเองน่ะ
ไปนั่งอึในที่ของเขาเขาอยู่ตรงนั้น
แล้วเรามีช่องเขาบอกมึงมีตาที่สามที่เปิดช่องแล้วเขาต้องมาอาศัยยังได้
กับการที่เขาอยากกลับบ้านมานานเหลือเกินเขาอยู่ตรงนั้นมาสิบกว่าปีแล้ว ครับ
แล้ว จังหวะพอดีแล้วเราทำไมจะต้องไปนั่งตรงนั้น
เขาก็เลยเกาะบ่าเรามาตลอด
เกาะบ่าเรามาแล้วเพื่อจะกลับบ้านก็เหมือนเนี้ยอย่างที่เขายืนมองอะ
ขอบคุณนะ อารมณ์อย่างนี้
เหมือนเขารู้ว่าเนี่ยคนนี้มาเหมือน

กำลังจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันส่งเสริม

มันแค่เฉพาะคือมันไม่ใช่ทุกคนนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ
เรื่องพวกนี้มันอยู่ที่มันอยู่ที่จังหวะอยู่ที่ดวงของแต่ละคน
ถูกต้องแล้วก็คือบางคนเขาสื่อไม่ได้เขาเข้าหาใกล้ไม่ได้
เพราะเพราะว่าวิญญาณเนี่ยบางทีแบบเขาไม่ใช่ว่าจะมาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เราเห็นได้ตลอดเวลา
ถ้าเขาไม่มีพลังบุญพอหรือเขาไม่มีมวลอะไรที่เขาสร้างของเขามา
เขาจะไม่เห็นเลยแต่อย่างเราเนี่ยเขาก็คงรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีอยู่อะ
เพราะเขารู้ว่าพี่เห็น พี่ช่วยได้อะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราแผ่เมตตาให้ทุกวันพี่ไอถือศิลป์ห้า

กับสัมภเวสีผีตายโหงตายห่าผีเล่ร่อนผี

แล้วก็ทำไมพี่ซื้อแล้วต้องถูก
เป็นเวลาเกือบสองปีแล้วพี่ถูกหวย
ถ้าซื้อสิบงวดต้องถูกแปดงวด

เจ้ากรรมในเวรเราอาจจะเยอะก็ได้ที่ผ่านมา
เขาก็เลยให้ลูกตาที่สามมาเพื่อสื่อสาร

ปิดดีกว่านะอย่าว่ากันนะ
ขอเป็นส่วนตัวสักนิดหนึ่ง

เมื่อสามปีที่แล้วก็เห็นเห็นอารมณ์นี้เลยค่ะ

ตอนนั้นเพิ่งน่าจะลองของที่เพิ่งตอกตะกุดมา อ่าอ่าอ่า
ไปกับพี่ที่มาจากอเมริกา

ก็อะ การขึ้นชื่อ การโอ้โหขึ้นชื่อ

พอเข้าพอเข้าเมืองกาลปั๊บรถมันก็เยอะตรงนั้นน่ะ

อยู่ประมาณเสาอะเขาเขาทำท่าจะนั่น

พอรถเลยไปปั๊บเราหันมองไม่มีคนละ

จนมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาบอกว่า

มันก็จะมีตั้งแต่ห้าร้อย

เน้นเน้นเรื่องปีศาจ
เน้นเรื่องวิญญาณไม่เจอเลยมีไหม

ยังเป็นไอ้นี่อยู่เลยพี่แจ๊คอยู่ตรงนี้
นี่ยังเป็นไอ้นี่อยู่เลยเพราะเขาตอกบางมาก
แล้วมันจะขึ้นเป็นไอ้เนี่ยแล้วทองด้วยนะเป็นทองคำ

ลี้ลับชั่วโมงพิษวงศ์เหมือนเขาเอาฝัง
เป็นเข็มทองคล้ายเป็นตะกุดเนี่ยครับ

เขาวิ่งด้วยนะผมได้ข่าวมาว่าเขาวิ่ง
จริงไหมพี่ อืมอันนี้อันนี้เวลาเราจะถูกหวยจะคันมาก
เหมือนเขามีชีวิตอืมคัน
วันนี้คันจิคันจิพรุ่งนี้หวยออกวันนี้คันจิ
แสดงว่าคันบ่อยเลยผมจะไป ข่าวว่าถูก หวยบ่อยบ่อยมาก คันบ่อย คันบ่อยคันบ่อย
นอกจากชอบทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้วผมได้ข่าวมาว่า

ต้องด่าค่ะเพราะว่าทำตามสัญญาเราก็ไม่ทำ

ได้ข่าวว่าบ้านพี่มี ก่อนหน้านี้ นี่อะที่บ้านเนี่ย
ก็คือทำบ้านมาห้าปี ไม่เสร็จสักที

คือเราทุบบ้านเกือบสองปี
แจกเกือบสองปีก็ไม่เสร็จสักทีเงินก็ไม่ได้ไม่ได้ไปติด
ไปติดช่างซะหน่อย แล้วทำไม เออแล้วทำไมมึงเบิกกูก็จ่ายมึงเบิกว่าจะต้องมีปัญหาไอ้นั่นจะต้องมีปัญหา ก็จ่ายทุกครั้ง
ซื้อบายสีมาทำพิธี

เจ้าที่เจ้าทางเจ้าของที่เจ้าของทางที่อยู่ที่เนี่ย
ขออนุญาตจะสร้างบ้าน อืม
อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวนี้

ไม่ต้องกล้องพี่หายกับกล้องกล้องเขาเอากล้องใครก็ได้

ถ่ายเนี่ยถ่ายในตัวบ้านทั้งหมดเลยถ่ายให้หมดเลยทุกจุดถ่ายหมดเลย อืม
คือบ้านเนี่ยทุบหมดเลยเหลือเสาอยู่สามต้น
ซึ่งมันเป็นโครงบ้านที่เอาออกไม่ได้ ครับ
โครงบ้านเนี่ยที่เราถ้าเราเทใหม่หรือทำใหม่เนี่ย
มันก็อีกเป็นโอ้โหเป็นล้านอ่าเป็นล้าน
เราก็เลยโอเคอะงั้นเอาเอาโครงไว้แค่สามต้น
แล้วก็ไอ้ไอ้ฐานมันข้างล่างไว้
มันมีเสาต้นกลาง มันมีสามตัวมันมาทั้งครอบครัวเลยพี่แจ๊ค

นี่เสานี่เสาสารแหน่อย่างนี้เลยนะ
อีตัวอีตวงบนชะโงก อีตัวอีตวงอยู่ฝั่งนี้

เป็นรูปเงาเป็นรูปกระโหลกผีเป็นรูปคนเป็นเรารู้ว่ามันใช่
อาจารย์บอกเห็นไหมนี่อะไร หูขนลุกมาก
แล้วอาจารย์บอกว่า ขอนะ ขอนะ อยู่บ้านเว้ยเฮ้ย
เขาขอทำบุญตักบาทให้เขาเจ็ดวันติด
แล้วเขาจะไปอยู่ในภพภูมิของเขา ครับ

แล้วตอนนั้นยังไม่ได้เข้าสมาคมลอตเตอรี่เลย
แล้วก็บอกพี่ฮายไปซื้อหวยด้วยแล้วพี่ฮายเผื่อจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ตอนนั้นเราเชิดไม่ซื้อแหมไม่น่าพลาด
แล้วก็ทำให้มันพี่แจ๊คพี่แจ๊ค เจ็ดวัน เจ็ดวัน
ทำเรียบร้อยโอเคอะก็เริ่มทำนู่นนู่นนี่

เราก็ไปตรวจงานอ้าวนี่ก็ไม่ใช่ไอ้นู่นก็ไม่ใช่นี่ว่ะ
สิ่งที่ทำแต่ระหว่างเดินเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า
ใครว่าเดินตามกูตลอด โอ้โห

นึกในใจนะอีอีครอบครัวสามตัวหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า

หรือว่าอะไรยังไงใครเกาะหลังมา

เราก็เลยบอกว่าใช่ไหม

ที่นี่มันที่ของฉันแล้วพูดหยาบ

มาหากินอย่ามาทำให้ฉันแบบว่า

เดี๋ยวกูจะแช่งแม่งเลยไม่ต้องเกิดเลยดีไหม

ปากแล้วก็พูดไปเรื่อยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา

พี่แจ๊ค มันเป็นอย่างเงี้ยเออ
ความเชื่อครับอะมาอยู่ก็ต้องช่วยกันทำมาหากินแต่ถ้ามาอยู่แล้วมาสร้างความเดือดร้อน
อย่างนี้ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเชิดนี่บ้านกูอย่างนี้เลย
เราเป็นคนจ่ายตังค์เราเป็นเจ้าของที่ดินเราเป็นเจ้าของโฉนด
ใช่แล้วพวกเธอเป็นใครมาอาศัยอยู่แล้วมาทำความเดือดร้อนนี้ไม่ใช่
อืม เออ ล่าสุดล่าสุดพี่แจ็คซื้อบ้าน ใช่ไหมคะ พาพี่ฮายไปลุม ครับ ครับผม
ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดินด่าอะไรในบ้านผม
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นวิธีการแก้ไข งั้นเดี๋ยวโยกไอ้ตัวเนี้ยมาอยู่บ้านพี่แจ๊คดีกว่า
มันเป็นวิธีการแก้ไขที่ดีเพราะผมเคยฟังเรื่องมาหลายเรื่องคือ
ทำบุญให้อะไรให้ไม่ไป ต้องแช่ง เขาจะกลัว ดื้อไง ต้องแช่ง กลัวกลัว
เขาจะกลัวการแช่งที่คำว่าไม่ได้ผุดไม่ให้เกิด ใช่เขากลัวมากเพราะว่าเขาอะ
ไม่มีบุญพออยู่แล้วพวกนี้เขาไม่สามารถทำบุญได้
ไม่ว่านางฟ้าเทวดาที่เขายกเกรดกันขึ้นมาหรือว่าหรือว่าเป็นลูกเทวดา
พวกนี้ก็คือผีผีในระดับล่างกลางใช่ไหมมันเหมือนสเต็ปของคนเหมือนกัน
ครับ แบบนี้แล้วยิ่งที่ไม่ทำบุญทำทานสร้างแต่ความเดือดร้อนแล้ว
ตายไปอย่างเงี้ยไม่มีบุญไปเกิด มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ ใช่ใช่ใช่อืม
ตายแล้วตายอีกตายซ้ำตายซ้อนอยู่งั้นถ้ามีคน
เราก็แบบทำบุญก็โอเคให้สัมภเวษีให้ผี
ไม่มีบ้านอยู่ไร้ญาติต่อมีอะไรเนี่ยเขาก็ได้กินหน่อยนึง อืม
อย่างเงี้ยหรือบางทีผีพออันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เคยได้ยินได้ฟังมา
ได้รับจากคนมากมากอะใช่จะไม่ยอมไปไหน ไม่ยอมไปไหน
รู้ว่าตัวเองได้ใช่ อย่าอย่าทำแบบว่าก็ให้เอากระทง
ไปวางไว้หน้าบ้านให้ผีไม่มีญาติมากิน
อย่าทำกันนั้นเป็นเด็ดขาดมันก็จะมาเฝ้าอยู่อย่างนั้นแหละ อืม
จริงๆเพราะ เหมือนหมา จรจัดอะเราไปให้อาหารมันอะ แล้วบางทีเรา ลืมอืม
ไปให้อาหารมันนะมันก็ต้องรอแล้วอะสมมติมาให้สามวันติดวันที่สี่
อ้าวเมื่อไหร่จะมา เหมือนกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นการให้ก็ต้องบอกว่า
อย่าตามมานะกินแล้วอย่าหันหลังแล้วไม่ต้องกลับไปมองใช่
อันนี้อันนี้คือมันมันเป็นศาสตร์ของครูบาอาจารย์ที่เขาพูดพอ
ไปวางให้นะโอเคก็ดีเป็นสิ่งที่ดีที่ให้เขากิน ครับ
เราก็เหมือนทำทานทำบุญเหมือนทำบุญแล้วหันไปมองเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะเกาะหลังเรามาอย่างเงี้ยอืมก็มีมีอันนี้อันนี้ก็มีเหตุการณ์อย่างงี้
เกิดขึ้นเด็กแหกปากร้องหลานแบบร้องนอนไม่หยุดร้องนอนไม่ได้เลยอะ
ทั้งคืนเพราะว่าไปเอากระทงไปวางเราก็ไม่รู้ก็เชื่อ
ถึงถึงได้เล่าถูกไงเอาไปวางที่ทางสามแพ่ง อ่า
วันนั้นรู้สึกว่าเป็นวันอะไรก็ไม่รู้เป็นวันปล่อยผีปล่อยอะไรสักอย่างนึงอะ
เราก็ทำของใส่กระทงด้วยความเชื่อของเราเอาไปวางก็บอกนะ
บอกลูกน้องอย่าหันไปมองนะวางแล้วก็เออกินแล้วก็ไม่ต้องตามมานะ
อยู่กันตรงนี้นะไม่ต้องเราอีอีนี่สารแนหันไปมองไง อ่า
แล้วเด็กที่บ้านพอก้าวเข้าบ้านเด็กแหกปากร้องแบบ ร้องเป็นชั่วโมง
ไม่หยุดจนตัวหงิกตัวงอแอสามเดือนร้องร้อง
ก็เลยบอกเมื่อกี้อีต้อยมึงทำอะไรหรือเปล่าอ๋อหนูหันไปมองเลยถีบมันเลยค่ะ
ถีบเลยค่ะก็เลยต้องแบบว่าเอาโทรหาพระอาจารย์ที่อยู่ดอย
ว่าต้องทำยังไงท่านบอกอ๋อเองมีได้ไหมได้ที่ที่ที่ข้าให้เองไปอะ
เอาไปผูกแขนซะแล้วก็อะฟังนะก็เลยเปิดสปีดโฟนให้ท่านท่องท่องท่องท่อง
หายมันปลิบทิ้งเลยค่ะสนิทเลยค่ะ ร้องเป็นชั่วโมงนะพี่
เป็นชั่วโมงตรงขดตรงงอหายสนิทค่ะ อืมเรื่องทั้งหมดเป็นอย่างเงี้ยคุณตำรวจ
จริงฉันขอแจ้งความอยากจะแจ้งความมากเลยอะ คือเรื่องพวกนี้นะคือ
ต้องบอกว่า ถูก และอย่างคือ เอ่อถ้าเราให้เขาไปเยอะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เอา จริง
แล้ววันหนึ่งเราเกิดลืมอะบางทีเคยได้ยินไหมครับว่าสมมุติว่าร้านนั้นเนี่ย
เราจะเห็นใช่ไหมว่าจะมีการเอากระทงไปวางข้างหน้าแล้ววันไหนเกิดลืมไปให้อะ
ไม่มีลูกค้าเข้าเหมือนกับโดนบัง ต้องเอาไปให้ถึงจะ ปิด เขาปิดเลย
ถึงจะมีคนเห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าทำอย่างเงี้ยที่บอกว่าทางทางสามแพ่งไม่ดี
ก็คือทางที่พวกนี้เขาจะไปยืนรอ รอส่วนบุญหรือรอคนที่ใจบุญมีอะไรมา ครับ
แล้วก็แผ่เมตตาให้ตรงนั้นเขาก็จะได้รับแต่ถ้าใครได้อยู่แล้วทำถูกต้องรวยตายหาเลย
ใช่ แล้วก็มีหลายคนที่เป็นเคสที่บอกว่าเฮ้ย รวยแบบไม่รู้เรื่องเลยนะตรงทางสาม
เขาได้ดีเขารวยเพราะเรื่องพวกนี้ เป็นความเชื่อนะต้องบอกอย่างนี้ก่อน
เป็นความเชื่อส่วน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอนนี้แน่นอนว่าพูดถึงพี่ฮาย ส่วนบุคคลถูกต้องค่ะ
นะครับก็จะนึกถึงภาพของนักร้อง entertain สนุกสนานและอีกอันหนึ่งคือ
เจ้าแม่ถูกหวยบ่อย มีอะไรในการเป็นที่ ยึดถือในการซื้อแต่ละครั้งไหม
อย่างเช่นแต่ละคนเขาจะซื้อหวยเขาจะต้องนึกถึงที่นั่นที่นั่นที่นั่นที่นี่

หลวงพ่อบอกว่าไม่ต้องไปหาเลขที่ไหนนะ
เอาเลขในตัวเธอทั้งหมดที่มี

อืมอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าซื้อหมดก็ไม่ไหวแล้วมั้ง พี่ก็ซื้อวนอยู่เท่านี้

ทุกวัน ทุกงวดขอโทษขอโทษทุกงวด ทุกงวด ทุกงวดนะอันนี้ก็

มันไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคน มันไม่ได้มันไม่ได้ ใช่

เห็นอย่างนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันคือ
พี่ฮายถูกเยอะอย่าลืมว่าก็มีความผิดพลาดเหมือนกัน

โอ้โหซึมหงอยเป็นหมาเหงาอยู่สามสี่เดือนน่ะ

เริ่มเข้าวงการใหม่เพราะว่าไปกับเจ
เจสุอะขอ พี่สุนารี
ใครมาก็มามามาดึงดึงดึงแล้วก็ใส่ถุงเอ่อเซเว่นมั้ง
เต็มถุงเลย ที่มันมีถุงพลาสติกอะ
โอ้ยเขาซื้อขนาดนี้เลยเหรอ ทำไม

เยอะไปหรือเปล่างวดนั้นก็ถูก
เขาได้อยู่ประมาณสี่ห้าแสน ครับ

ไอ้เราไม่กล้าดึงดึงมาหน่อยนึงก็

ต้องคิดว่าถูกเขาก้อนขนาดนี้เลย
ในถุงอะงวดนั้นเขาถูก

ก็อ้าวมันต้องซื้อเยอะเหรออ่าในใจตั้งแต่บัด
นั้นเป็นต้นมาสุตามไฮแล้วจ้ะ โอ้ โห เอออืมใช่อะไรอย่าง เงี้ย มันคือคือการลงทุนแจ๊ค แล้วก็มีอยู่งวดหนึ่งที่เขาบอกช่วยเหมาหน่อยช่วยเหมาหน่อย
เหมามาประมาณ สองพัน กว่าใบ สองพัน กว่าใบตอนนั้นได้ใบละแปดสิบ มีหวยชุดมีหวยใบเดียวมีอะไรอย่างเงี้ย ครับอืม
กว่าใบพี่แจ๊คนั่งตรวจกันสามคนกองโอ้โหเป็นภูเขาเลยกองแบบใหญ่มากเลย
ถูกสองใบถูกอยู่ใบเดียวสองตัวสองตัวใบเดียว

แม่ด่าสิ แม่ก็เกินไปรัฐบาล
ด่า ไม่ได้ด่า ด่ารัฐบาลไม่ได้ด่าพี่ ด่าคน ออกหวย
มันใจดำเกินไปถูกรางวัลที่ห้าสักสองใบก็ยังดีมึงไม่ต้องไปซื้ออีกแล้วนะ
ไม่ต้องแดกนี่มึงต้มไปแดกต้มไปเนี่ยเอาไปต้มต้มยำกินอะไรเงี้ยแม่ก็ด่า

ครั้ง แรก ครั้ง แรกที่เดินตามทางเขา เยอะมากนะ พี่
แล้วก็เจงเจงอิสขานมากเจง

ก็ไปหาซื้อตอนพ่อเสียตอนเจ็ดสิบสาม
ทีนี้ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่หยุดเลย

คุณผู้ชมครับมันเป็นเรื่องของ
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำอย่างนี้แล้วจะถูกได้หมดทุกคน
อย่างพี่ฮายอะความเชื่อแล้วพี่ฮายเป็นเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง ครับ
คือลอตเตอรี่มันก็เป็นความหวังของคนทั้งประเทศ

เคยถูกรางวัลที่ห้าที่สี่ที่สาม

ตอนนั้นคือมันคือที่สุดแล้วนะ พี่รางวัลที่ หนึ่งอะสักชุดหนึ่ง สิบใบ ที่สุด แล้วสักชุดหนึ่งสาธุขอให้เป็นอย่างนั้นพี่แจ๊ค นะครับนี่คือเรื่องราวของพี่ฮาย
นครสวรรค์ครับเป็นคนที่เล่าเรื่องอะไรแล้วแต่คุณผู้ชมครับเขาเป็นคนที่เล่าเรื่องสนุกมากๆเคยสัมภาษณ์พี่
พี่พี่ไฮ ตอนนี้นะคะก็ ออนไลน์ เริ่มเริ่มเข้า เขา เออ TikTok เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะกลับไปไลฟ์หลายๆคนรอเพราะวันใกล้ใกล้วันหวยออก ออนไลน์ นี่เรียกอะไร พี่ไฮ TikTok เห็นไลฟ์ TikTok อยู่

ให้ชื่อว่าไฮลงเล้งแม่ชื่อเล้ง

ก็เลยแบบว่าตั้งชื่ออย่างนี้เล่าเรื่อง
ก็ชอบเล่าเรื่องของแกกำลังทำอยู่
โอ้โหฝากไว้ด้วยครับกับพี่ฮายอภพรนครสวรรค์

ขอบคุณค่ะที่ โอ้ยสนุกสนุกค่ะ ครับ

ประสบการณ์ตื่นเต้นสยองขวัญแบบนี้

อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ

เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
ที่ยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่เหมือนเดิม
จะได้ไม่พลาดรายการสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
และวันนี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

ขอบคุณพี่ไฮนะ ขอบคุณค่ะฝันดีผีไม่หลอกนะจ๊ะ รับชมเรื่องราวผี
โคตรดุกับรายการสถานีผีดุในเพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชม
กันได้เลยครับ